บ้านท้ายเขื่อนเจ้าพระยาที่อยู่ในแนวคันกั้นน้ำ
ถ้าผมจะบอกว่าดูเรื่องของคันกั้นน้ำให้มันแข็งแรงขึ้นอีกนะฮะ

สำหรับบ้านที่ถูกน้ำท่วมอยู่แล้วนะครับ
ต้องต้องเตรียมรับมือกับสถานการณ์
เพราะว่าผมกำลังจะบอกว่า
เขื่อนเจ้าพระยาเพิ่มการปล่อยน้ำ
แตะระดับ สามพันหนึ่งร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีแล้วนะฮะ
ที่เราเคยบอกกันที่ผมเคยบอกว่า
ถ้ามากกว่า สองพันสองร้อย มาเนี่ยถือว่าเยอะมากแล้ว
ตอนนี้มันมีความจำเป็นต้องถึง สามพันหนึ่งร้อย แล้วครับ
ทีมข่าวไปสำรวจสถานการณ์น้ำที่เขื่อนเจ้าพระยา
อำเภอสัพพยาจังหวัดชัยนาธเมื่อคืนนี้พบว่า
น้ำเหนือที่ไหลเข้าเขื่อนเจ้าพระยานะครับ
มันผ่านจุดวัดน้ำที่ค่ายจีรประวัตินครสวรรค์โน่นนะนะ

วัดได้อัตรา สามพันเก้าสิบสี่ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที

เขื่อนเจ้าพระยาต้องเพิ่มการระบายน้ำออกท้ายเขื่อน
เป็น สามพันหนึ่งร้อยสาม ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
ถือ ถือเป็นการปล่อยน้ำสูงสุดในรอบปีนี้นะฮะ นะครับ ค่ะ
มันจะส่งส่งส่งผลให้น้ำเนี่ยมันสูงกว่าตลิ่งประมาณเก้าสิบสองเซนติเมตรทีเดียว
ถือว่าสถานการณ์น้ำในแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ

ธงแดงเห็นไหมฮะธงแดงโล่ปลิวอยู่เนี่ย
นะครับ ธงแดงวิกฤตเป็นวันที่สามแล้วนะ
ทีมข่าวออกสำรวจที่ตลาดสัพยาครับจังหวัดชัยนาท
พบว่าประชาชนกว่าสองร้อยครัวเรือนในพื้นที่

เนื่องจากพนังกั้นน้ำแตกเมื่อสามวันก่อน
ขณะนี้เนี่ยระดับน้ำสูงขึ้นอีก
ทำให้น้ำท่วมตั้งแต่หกสิบเซนติเมตร
จนถึงสองเมตรกว่าสองเมตรกว่าในบางพื้นที่คุณผู้ชม
โอ้โหเขื่อนเจ้าพญานะฮะ
มีแผนการระบายน้ำไว้ในเกณฑ์สูงกว่า สามพัน ลูกบาทเมตรต่อวินาที
ตั้งแต่วันที่แปดย้ำ
วันที่แปดถึงสิบสามตุลาคมนี้ครับ
ตามประกาศนะฮะการบริหารจัดการน้ำของกองอำนวยการน้ำแห่งชาติ
ฉบับที่สี่สิบเก้า ถึงสิบสามมันมาสอดคล้องกับระยะเวลาที่น้ำทะเลยังหนุนสูงอยู่ อืม
ฉะนั้นน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ
ขึ้นไปเลยตั้งแต่อ่าวไทยเนี่ย
จะมีปริมาณสูงขึ้นนะครับ
ก็ยังไงขอให้ ฟังคำเตือนแล้วก็ข้อแนะข้อปฏิบัติจากทางราชการอย่างใกล้ชิดครับ